มาทวงหนี้นะฮะคือผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเนี่ย
บุกทวงหนี้แทนลูกสาวนะครับเพราะว่า
และการทวงหนี้ไม่ใช่แค่เป็นการเจรจานะคุณ
มันถึงขั้นลงไม้ลงมือแบบที่จะเห็นในคลิปนะครับ
ได้ดิ นี่ ลงมาตั้งพี่ลงได้ เฮ้ยนี่มันไปทำไม ได้แต่พี่เย็ดได้
อันนี้คลิปในมือถือผู้เสียหายซึ่งเป็นผู้หญิงนะคุณนะ
ถูกผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเนี่ยกำลังโอ้โห ทั้งชกทั้งจิกหัวทั้งต่อยทั้งอะไรเลยนะ

คุณผู้ชมอยากดูคลิปอีกมุมไหมฮะ
ตั้งแต่ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนี่
ขี่รถมานะคุณนะแล้วมาจอดหน้าร้าน
แล้วเหมือนเถียงกันกับแม่ค้าผู้หญิงรายนี้ที่ชื่อนางสาวทัศนีนะฮะ

เรื่องเงินที่เธอได้ไปเล่นแชร์กับลูกสาวของผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านคือนายอภิชาติ
และต่อมาเธอมีปัญหาเรื่องเงินฮะก็เลย
ยอด สี่หมื่น บาทเนี่ยปรากฏว่าที่ติดค้างไว้เนี่ย
ลูกสาวของผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านคิดดอกเพิ่ม
ดอกเพิ่มที่ส่งช้าบ้างอะไรบ้างก็เลยคิดเป็นเงินทั้งหมด แปดหมื่น บาท
จากนั้นแม่ค้าคนนี้นางสาวทัศนีก็ค่อยส่งยอดทยอยไป
น้อยบ้างเยอะบ้างก็แล้วแต่ว่าจะมีปัญญาหา
ปรากฏว่านี่คุณในวันเกิดเหตุเนี่ย
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหรือว่านายอภิชาติแล้วก็เป็นพ่อของเจ้าหนี้เนี่ย
โอ้โหเดินมาถึงร้านเลยแล้วก็มาเถียงกัน
มาตามทวงค่าแชร์ตัวของนางสาวทัศนีก็มีอารมณ์ไงคุณ
อารมณ์ขึ้นก็เถียงกลับด่ากลับไปเหมือนกัน
แล้วสุดท้ายก็เกิดเป็นเหตุการณ์อย่างที่เห็นนี้นะฮะ
มีคนพยายามเข้าไปที่จะช่วยเหลือนะครับ
นี่มีจังหวะหนึ่งนะคุณนะที่ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเหมือนจะผลักผู้หญิงคนนี้

เออเนี่ยจังหวะนี้กลัวเหลือเกินว่ารถจะชนนะฮะ
เหตุการณ์นี้นะฮะก็นี่
นางสาวทัศนีเนี่ยเธอก็เล่าให้ฟังเล่าให้กับทีมข่าวฟัง
บอกว่าเรื่องติดหนี้ติดสินค่าแชร์เธอก็เข้าใจ
และมีครั้งหนึ่งเธอโพสต์ข้อความลงบนเฟซบุ๊ค
ประมาณว่าน้อยใจตัวเองที่โดนรังแก่
แต่เธอไม่ได้หมายถึงว่าโดนลูกสาวของผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านรังแก่

เธอโพสต์ไปเกี่ยวกับเรื่องของการตัดเพาะชีวิตเท่านั้นเอง ค่ะ
ทีนี้ครับเรื่องนี้มันเป็นคดีครับเพราะว่าเธอไปแจ้งความ
เรื่องนี้ภูมิกับการสพห้วยปริงนะฮะที่อำเภอเทพาจังหวัดสงขลาเนี่ย
ก็ตอนนี้ได้ให้พนักงานสอบสวนเรียกทั้งสองฝ่าย
ก็คือตัวผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนายอภิชาติ
เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ็ดบ้านท่าไสตำบลลำไพร
อำเภอเทพาะจังหวัดสงขลาเข้ามาพบพนักงานสอบสวนด้วย
เรียกแม่ค้าคือนางสาวทัศนีเข้ามาพบพนักงานสอบสวนด้วยนะครับ
ตำรวจได้แจ้งข้อหาในเบื้องต้นกับนายอภิชาติ
ช่วยผู้ใหญ่บ้านในข้อหาทำร้ายร่างกาย
ส่วนข้อหาอื่นต้องรอผลชนะสูตรทางโรงพยาบาลเทพาก่อน
ก่อนจะแจ้งข้อหาเพิ่มนะครับ

ไม่งั้นมันจะเกิดเป็นเหตุการณ์แบบนี้อีกนะคุณนะ

โอ้โหแล้วแบบผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านจริงต้องดูแลลูกบ้านอีก

แต่ว่าถ้าทางผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านอยากจะชี้แจงอะไร
เกี่ยวกับคลิปเนี่ยก็ชี้แจงผ่านไทยรัฐได้เหมือนกันนะครับ